มาดูเหตุการณ์นี้ฮะผ่านไปหนึ่งปีแล้วนะ
แต่ว่ามันมีผลถึงวันนี้
นั่นก็คือกรณีที่คุณลุงคนหนึ่งคุณเก็บถุงใส่เงินได้
ในนี้มีเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท
แล้วคุณลุงเอาไปแจ้งตำรวจหาเจ้าของ
ผ่านมาหนึ่งปีอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่า
ปีถ้าไม่เจอเจ้าของเงิน สองหมื่นห้าพัน เป็นของคุณลุงแล้วครับ

ว่าเฮ้ยหนึ่งปีจะไม่มีเจ้าของมาเอาแล้วลุงจะได้เงินสองหมื่นห้า

นี่ฮะเป็นถุงใส่เงิน สองหมื่นห้าพัน บาท
ที่เคยตกอยู่ที่ใกล้สี่แยกกลางเมืองปราจีนบุรีนะฮะ
และคุณลุงท่านหนึ่งก็คือคุณลุงบัวเสียนคมคายอายุห้าสิบเจ็ดปี
คุณลุงเก็บได้และคุณลุงเป็นคนดีครับ
เอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสพปราจีนบุรี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเจ็ดมิถุนายนปีหกสี่
วันนี้ผ่านมาครบปีแล้วนะคุณนะ
ก่อนหน้านั้นมีการตามหาเจ้าของเงิน
ปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันตามหาเจ้าของเงินไม่เจอ
ทำให้เงินก้อนนี้ฮะก็ตามกฎหมายแล้วครับ
ตกเป็นของคุณลุงบัวเสียนนะฮะ
คุณลุงเล่าให้ฟังบอกตอนที่เก็บได้นั้นนะ
ขณะขับรถไปรับของให้พระในหมู่บ้าน
ก็เห็นถุงถุงหนึ่งมันร่วงหล่นอยู่บริเวณถนน
ลุงก็เดินเข้าไปดูเอ้าเงินทั้งนั้นเลย

ก็แนะนำให้เอาเงินไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพัก
เพราะว่าคุณลุงเองก็ไม่มีความคิดที่จะเอาของใครไงคุณ
ต่อมาตำรวจได้โทรศัพท์มาบอกว่าได้เปิดกล้องวงจรปิดดูแล้ว
เพราะว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว

แต่ทีนี้ครับตำรวจก็ไม่สามารถติดตามตัวผู้ชายและผู้หญิงคู่นั้นได้คุณ
แล้วก็ไม่มีใครมาแจ้งความเรื่องของเงินหายด้วย
ทีนี้ครบ๑ปีสิบเจ็ดมิถุนายนปีหกห้า
ตำรวจก็เลยติดต่อคุณลุงบัวเสียนให้เข้าไปที่โรงพัก
ตอนนั้นคุณลุงบอกลุงโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ยโดนคดีอะไรหรือเปล่าเนี่ย

ปรากฏว่าตำรวจบอกว่าลุงเงินจำนวนนี้ สองหมื่นห้าพัน เป็นของลุงแล้วนะครับ
เดี๋ยวพวกผมทำเอกสารให้เรียบร้อยก่อน
แล้วก็ลุงก็สามารถใช้เงินก้อนนี้ได้เลย
แต่คุณลุงบอกว่าส่วนตัวไม่ได้รู้สึกดีใจกับอะไรกับเงินก้อนนี้นะ
เพราะยังคิดเสมอว่ามันเป็นของคนอื่น
ดังนั้นจะนำเงินก้อนนี้ไปทำบุญคุณ
แล้วก็แบ่งมาใช้ในชีวิตประจำวันแบ่งมาใช้ตามความจำเป็น
คือถ้าตามขั้นตอนนะคุณให้ความรู้ว่านิดนึง
เมื่อเก็บทรัพย์สินของผู้อื่นที่ทำหล่นหายได้นั้นนะฮะ
ผู้ที่เก็บได้จะต้องส่งมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจภายในสามวันนะจ๊ะ
หากไม่สามารถหาเจ้าของได้ภายในหนึ่งปี
ทรัพย์สินนั้นตกเป็นของผู้เก็บได้ทันที

คิดว่าคงไม่มีคนเอาหรอกคนไม่มีคนมาเอาหรอก

ยักยอกทรัพย์นะฮะความผิดตามกฎหมายอาญาเลย
ลักทรัพย์โทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
ถ้าโดนหนักอีกก็คือยักยอกทรัพย์

ปรับอีกไม่เกิน สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

คุณลุงเชิญใช้เงินได้เลย

เพราะว่าเงินส่วนนี้มันก็ไม่ใช่ของลุง
แล้วถ้าเจ้าของบอกอ้าวได้ดูข่าวอีกที